เอกชัยศรีวิชัยและภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่ค่อยจะปังสักเท่าไหร่
แต่พี่เอกชัยบอกว่าปีหน้าขอปล่อยต่ออีกสองเรื่องรวดเลยแล้วกันนะคะ ใช่และหนึ่งในนั้นก็คือภาพยนตร์เรื่อง คือไม่หวั่นอะไรเลย
ซึ่งเขาบอกว่ามีเรื่องลี้ลับตั้งแต่เปิดกล้องเลย
จนตอนนี้เหลือถ่ายอีกแปดตอนก็ยังมีเรื่องแปลกหลอน

จะเป็นยังไงไปฟังทั้งหมดจากปากพี่เอกชัยกันค่ะ

ปีหน้าก็มีศรีดาที่จะปิดกล้องปีหน้า
แล้วก็ อาจารย์ทองโกยแต่ชื่อเรื่องเป็นยังจะมีเปลี่ยนนะ
เป็นเรื่องของร่างทรงที่แบบหลอกลวง
เขากำลังฮิตกันอยู่ อย่างตอนนี้ก่อนจะสร้างก็จะมีเรื่องความเชื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ครับ

มีตลอดแล้วก็ในสิ่งที่พี่ พี่อยากได้อะ พี่ขอท่านแล้วพี่ก็ได้
คือภาพยนตร์ของพี่เอกชัยเนี่ยส่วนใหญ่จะเน้นไปแนววัฒนธรรมทางภาคใต้
ก่อนหน้านี้ก็ปล่อยมาเรื่องเสิร์ช โนรา แล้วก็โนรา
ก็เป็นเรื่องล่าสุดก่อนหน้านี้ไปแต่ก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่เดี๋ยวรอดูเรื่องนี้
ศรีดาใช่ไหมศรีดาเนี่ยเป็นเรื่องเล่าที่แบบหลายคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้ว
ว่าเกิดขึ้นจริงกับใครบ้างอะไรยังไงแถมมีเรื่องอาถรรพ์อาถรรพ์ด้วย
น่าจะมีความ ขนลุกพอสมควรนะ น่าสนใจเขาบอกว่ามีเรื่องลี้ลับเกิดขึ้นในกองถ่ายตลอดจนตอนนี้เหลือแค่แปดตอนยังมีอยู่เลยอะ
รอติดตามนะคะว่าจะเข้าฉายให้ได้ชมกันเมื่อไหร่นะ